กรณีที่เพื่อนบ้านไปพบศพของผู้หญิงซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน
อายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะถูกฆ่าตายอยู่ในบ้าน
ซึ่งสภาพศพก็คือถูกรัดด้วยผ้า
แล้วก็ตามข้อมือข้อเท้าถูกรัดด้วยสายไฟอีกทีหนึ่งเนี่ยนะคะ
ตำรวจพอได้รับแจ้งแบบนี้เข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้
พยายามรวบรวมหลักฐานทั้งจากกล้องวงจรปิด
ทั้งการสอบพยานก็คือพยานแวดล้อม
คนที่เห็นเหตุการณ์บ้างเพื่อนบ้านบ้างว่าเห็นอะไรเนี่ยนะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วผู้ก่อเหตุ
น่าจะเป็นคนใกล้ชิดที่มีชื่อว่าในแขก
เพราะว่าเพื่อนบ้านระบุว่าช่วงครึ่งเดือนหลัง
เห็นในแขกมาอยู่ที่บ้านหลังนี้
ลักษณะเหมือนเป็นแฟนกันกับผู้ตาย
และตอนนี้ในแขกหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะคะ

ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางรัศมีมุริจันทร์อายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
สภาพศพที่ไปพบถูกห่อด้วยผ้าห่ม
ท่อนล่างเปลื่อยท่อนบนสวมเสื้อยืด
ที่คอถูกพันด้วยเทปใสสายไฟ
ข้อเท้าถูกมัดด้วยสายชาร์จโทรศัพท์มือถือ

พบว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
แต่ที่น่าสงสัยคือตามร่างกายไม่มีร่องรอยการต่อสู้
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินในบ้านค่ะ

วันนี้ตำรวจนะคะออกมาเปิดเผยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการชนสูตรก่อนแล้วกันนะคะ
การเสียชีวิตของนางรัศมีร์เกิดจากการขาดอากาศหายใจ
เพราะว่าคนร้ายใช้สายไฟรัดที่คอ
แล้วพันทับด้วยเทปใส ทำให้ผู้ตายขาดอากาศหายใจ
จากนั้นใช้สายไฟมัดมือมัดเท้า
และการตายครั้งนี้คนร้ายไม่ได้ลงมือทำร้ายผู้ตาย

ซึ่งวันนี้เองค่ะพูดถึงเรื่องคดีการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกขจรฤทธิ์วงราช
ผู้กำกับการสพกรณวลขอนแก่น
พร้อมชุดสืบสวนจากกองบังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคที่สี่
สิ่งที่ทำงานวันนี้คือการเร่งแกะรอยฆาตกร
จากหลักฐานที่ได้จากจุดเกิดเหตุนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
พูดคุยกับใครแชทกับใครบ้าง
อกจากนี้นะคะก็จะไปดูเสื้อผ้า
ไปดูรอยนิ้วมือแฝงในจุดเกิดเหตุเพิ่มเติม
แกะรอยจากกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
สรุปสุดท้ายแล้วตอนนี้นะคะ
ผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุดก็คือนายแขก
แขกเนี่ยเป็นใครมาจากไหนเป็นคำให้การของเพื่อนบ้านนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าในแขกมาหาผู้ตาย
และอาศัยอยู่กับผู้ตายประมาณครึ่งเดือนแล้ว
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจับได้ในช่วงเวลาหนึ่งที่สองคนนี้
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
นายแขกเป็นใครมาจากไหนนะคะ
แขกรู้จักกับผู้ตายทางเฟซบุ๊ก
แขกใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าสุมาลี
ติดต่อพูดคุยกับผู้ตายระยะหนึ่งแล้ว
จากนั้นในแขกค่ะมาหาผู้ตายที่บ้านแล้วก็อยู่ด้วยกัน
จนกระทั่งเก้าธันวาคมที่ผ่านมา
แขกพาผู้ตายไปจองรถยนต์ในเมืองขอนแก่น
ซึ่งจากการจองรถใช้ชื่อของผู้ตายเป็นคนจอง
จากนั้นผู้ตายค่ะโทรศัพท์ไปแจ้งเพื่อนสนิทให้ทราบว่าแพทย์
แฟนนุ่มคนใหม่ที่มีชื่อว่าในแขกพาไปจองรถ
และตอนนี้กำลังหาร้านเพื่อที่จะให้นายแขกตั้งตัวที่นี่เลย
อยู่กินกันที่นี่เลยก็คือการทำร้านอาหารใต้
เพราะว่าในแขกไปสอบถามเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านบอกว่าเคยคุยกับผู้ตาย
ผู้ตายบอกว่าอ๋อคนนี้เป็นแฟนชื่อว่าในแขก
มาจากนครศรีธรรมราช
นอกจากนี้นะคะสองคนนี้ในช่วงที่คบกัน
เขาบอกว่าการทำร้านอาหารใต้
เป็นการเตรียมต้อนรับญาติของฝ่ายชาย
ที่จะเดินทางมาสู่ขอในวันที่สิบห้าธันวาคมนี้
ก็คือตามกำหนดจริงคือเมื่อวานนี้นะคะ
เพื่อนได้ฟังแบบนั้นเตือนผู้ตายไปว่า
อย่าไว้ใจผู้ชายที่รู้จักไม่นาน
แล้วก็ไม่ได้รู้ที่มาที่ไปจริง
ผู้ตายรับปากว่าถ้ารู้ว่าถูกหลอกเลิกทันทีเลย
และหลังจากนั้นค่ะเพื่อนไม่สามารถติดต่อผู้ตายได้อีกเลย
จนกระทั่งมาทราบข่าวว่าถูกฆ่าแล้ว
เพื่อนคนนี้ยืนยันนะคะกับตำรวจเลย
คือตำรวจให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อนยืนยันว่าคนนี้แหละคือในแขกที่เป็นแฟนของผู้เสียชีวิต
ในแขกพูดคุยกับผู้ตายที่มีชื่อว่าสุมาลี
ไปพบว่าสุมาลีเป็นน้องสาว
คือตอนแรกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าในแขกบอกผู้ตายว่า

แต่สรุปสุดท้ายแล้วค่ะไปพบข้อมูลว่า
เป็นสาวชัยภูมิและเป็นแฟนสาวอีกคนของในแขก
ส่วนการพูดคุยต่างเนี่ยนะคะนางสาวสุมาลียืนยันว่า
และเป็นคนคุยอย่างไรก็ตามตอนนี้
ตำรวจเร่งติดตามตัวอยู่ค่ะ